เรื่องหนึ่งก็ต้องมีคำถามว่าตายเองหรือมีคนทำให้ตาย
เพราะว่าที่พัทธลุงเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ถูกกันตัวให้เป็นพยานในคดีคดีหนึ่ง
แล้วก็ถูกโทรศัพท์ลึกลับโทรข่มขู่
จนทำให้เขาเกิดความเครียดนะครับ
ตำรวจสพศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงพร้อมด้วยกู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตภายในบ่อเลี้ยงป่า
ในบ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หมู่ เก้า ตำบลตะแพนอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุง
ที่เกิดเหตุก็พบศพของนายคณิตินคงทองอายุ สี่สิบสาม ปี เป็นลูกชายเจ้าของบ้าน
ถูกนำร่างขึ้นมาจากบ่อเลี้ยงปลานะครับ
ท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัวและก็ญาติญาติ
จากการสอบสวนญาติญาติบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้นายคณิตินผู้ตายไปทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งในตัวเมืองพัทธลุง
แต่ระหว่างนั้นเองคือนายคณิตินเขาก็ทานอาหารตามปกติของเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใครนะ
ระหว่างนั้นเองมีเหตุการณ์ที่ตำรวจกับกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วหลังจากเหตุการณ์ตำรวจกับกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันนั้น
พนักงานสอบสวนของสพเมืองพัทธลุงนะครับ
ก็ขอให้นายคณิตินมาเป็นพยานในคดีเพราะถือว่าเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์
แต่หลังจากที่ให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานและเดินทางกลับบ้าน
ปรากฏว่ามีโทรศัพท์ลึกลับโทรมาหานายคณิติน
คมคู่เขาว่าเดี๋ยวจะฆ่ายกครัว นะฮะคมคู่แบบนี้
ทำให้นายคณิตินเกิดความเครียดแล้วก็หวาดกลัวมาโดยตลอดนะครับ
ญาติแล้วก็เพื่อนเดินทางมาให้กำลังใจพูดคุยกับนายคณิติน
เพื่อไม่ให้หวาดกลัวบอกว่าเดี๋ยวตำรวจเขาก็จัดการเอง
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับพบนายคณิตินจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในบ่อน้ำในบ้านนั่นเองนะครับ
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำญาติและบุคคลใกล้ชิดทั้งหมด
ว่าเกิดจากการฆ่าตัวตายหรืออุบัติเหตุ
หรือเกี่ยวข้องกับการที่ถูกกันตัวเป็นพยาน

หรือว่าการข่มขู่นั้นก็มีคนตามมาฆ่าจริงหรือเปล่าอันนี้ต้อง